ข่าวที่จะอ่านไปอายไป

น้องคนนี้ค่ะที่อยู่ใกล้ดิฉันมากนะคะ

เยอะจัง
นะคะเอาเขาสวยแค่ไหนไปดูพร้อมกัน

เป็นเจ้าของราชศรีอีสานฟาร์ม
เขามาสู่ขอไปเป็นแม่พันธุ์ค่ะ

สวยจริงนะตัวใหญ่มากค่ะ

ที่มาสู่ขอเนี่ยอยู่ที่อำเภอศรีบุญเรืองจังหวัดหนองบัวลำพูค่ะ
หอบเงินแปดล้านห้าแสนบาทมามาขอซื้อแม่หงมาหา
ควายเพศเมียสายพันธุ์ไทยจากคุณพิษณุหลักกรดเจ้าของฟาร์ม
สอมีสุวรรณฟาร์มในพระนครศรีอยุธยา บรรดาเซียนไก่ชนกลุ่มเลี้ยงควายไทยทั่วประเทศมาร่วมเป็นสักขีพยานคึกคักเลยค่ะ
เจ้าของเดิมเขาบอกว่าแม่หงมาหาเลี้ยงมานานหลายปี
ได้ถ้วยพระราชทานสามรางวัล ซึ่งการตอบตกลงขายให้กับคุณเอกชัย
เพราะถือว่าเป็นน้องรักและสนิทกันไม่มีการต่อรองราคาเลย
ที่สำคัญตอนนี้แม่หุงมหาท้องท้องสิบเอ็ดเดือนด้วยค่ะ
เดี๋ยวน่าจะตกลูกแล้วเป็นท้องที่สาม
ถ้าใครได้ควายตัวนี้ไปเหมือนถูกรางวัลที่หนึ่ง
ตกลูกออกมาเป็นตัวเมียก็จะประมาณสามล้านบาทอีก
ถ้าเป็นตัวผู้ก็จะหนึ่งล้านถึงสองล้านบาทอีกโอ้โห
ใช่ ทางฟาร์มจะเลี้ยงดูแม่หงมาหาให้ก่อนจนกว่าจะคลอด
หลังจากนั้นจะให้ไปอยู่กับเจ้าของใหม่ที่หนองบัวลำพูต่อไป
นอกจากนี้การซื้อขายควายครั้งนี้ถือว่าเป็นราคาสูงที่สุดในประเทศไทยค่ะ
แต่เขาสวยนะลักษณะดีมากเลยอะ
ใช่ สวยมากเลย ใช่แล้วเขาเขาโค้งสูงสวยด้วย แปดล้านห้าแสนค่ะ ดูดิ ลักษณะเลย สมกับค่าสินสอด

หายใจเข้าแต่ไม่หายใจออก ไม่รู้จะตอบว่าอะไร อย่างเงี้ยค่ะ ค่ะ มีคนไปขอตั้งแปดล้านคุณต้อง
แต่ต้องยอมเพราะว่าเขาสวยจริง นะคะเป็นแม่พันธุ์ที่ดีจริง สวยจริงครับ